หุ้นสื่อเนี่ย คุณพิธาเนี่ยร้อนแรงมากเอาเราคุณพิธาชี้แจงแล้ว มั่นใจขนาดไหนว่าคุณพิธาไม่มีปัญหาแน่ๆได้ไปต่อ จะซ้ำ รอย คุณ ธนา ธรไหมเนี่ย ครับ ชี้แจงแล้วใช่ วันนี้เนี่ ยหุ้น เรื่องเรื่องของหุ้นหุ้นสื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องราวอีดอบเดิมนะครับอ่า
นี้เนี่ยพี่จิรายุยังทำงานอยู่ไอทีวีหรือเปล่า มันปิดไปนานแล้วใช่ไหมปิดไปนานแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเกมสกปรกต่างๆเนี่ยย่อมมาผจญคนที่กำลังจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน
แต่ถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเสียใจนะวันนี้ ทำไมฮะ
เพราะว่าชมคนอื่นตลอดเลยแต่ไม่ชมหัวหน้าพรรคตัวเองในหลายๆเวที
เพราะฉะนั้นคุณเป็นผมผมเป็นคุณจุรินทร์ผมเสียใจน่าดูเลย นะครับทำไม
เพราะว่าพยายาม ที่จะไป หา ข้อมูล ต่ไม่ อะ พี่ ถาม
อาจจะเอาเรื่องคุณจุรินทร์ก่อนหรือเรื่องคุณพิธาก่อน คุณจุรินทร์ก็คือคุณถามว่า อ่า
ตัวเองจะเลือก ใครอันนี้อย่าบิดเบือน ถ้า ถ้าถ้าเกิดไม่ ให้เลือกหัวหน้าแคน ดิเดตหัวหน้าตัวเอง อ่าไม่ก็ชมคุณจุรินทร์ ให้

เพราะ ว่าใน หลาย ๆ พื้นที่นะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็งงอยู่ว่าหัวหน้าพรรคคนไหนตอนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนี่ยผมผม
แฟนคลับเขาส่งข่าวมาเยอะมากเลยนะครับ

ชมและเชียร์คุณพิธาอยู่ตอนนี้ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ยขนาดเขาไปชมนะครับ คือ
คุณโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะครับ ยัง ต้องให้ไปกราบเท้าขอโทษเลยครับจัดมวยดีไหม

คือคุณพิธาเนี่ยไม่ได้นั่งกับกับเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือคือผมอะไม่ได้ติดใจหรอกครับจริงเป็นเรื่องในครอบครัว
แต่ผมรู้สึกว่า โอ้คุณคนที่ผมผมเป็นแฟนมันเป็น ความถนัดเฉพาะตัวของพรรคประชาธิปัตย์
ที่เวลาเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือยุ่งเรื่อง ครอบครัว คนอื่นเขาเนี่ย มัน เป็นความถนัดเฉพาะตัวเพราะ ว่าพรรค ประชาธิปัตย์เนี่ย เรื่องครอบครัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผม ถามให้เนี่ยเดี๋ยว ผมถามให้เดี๋ยวผม ถามให้ เอางี้เอางี้เดี๋ยว
คนอื่นนี่จะ ถนัดเป็น พิเศษ นี่ คุณสมบัติแรกของพรรคประชาธิปัตย์นะ นี่ คุณมิ้น คุณมิ้น เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ผมถามให้นี่งี้ จับไว้ จับแยกก่อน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

น รักด้วย เอ้าแล้วแล้วภรรยาไม่ใช่ประชาชน คุณสมบัติของพรรคที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คือไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนี่ผม

บังเอิญว่าผมทำงานด้านสิทธิมนุษยชน สิทธิสตรี
ผมเลยรับคนแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่เรื่องไปยุ่งวุ่นวายครอบครัวใครเลย
ผู้หญิงทุกคนคุณยอมรับได้เหรอครับสามีคุณ ทำร้าย ให้ให้แกให้แกได้อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ฉายแววให้แกได้ฉายแววคุณสมบัติของพรรคประชาธิปัตย์ได้เต็มที่

เขา ดีครับ ผมยินดีเป็นตัวแทนเป็นกระบอก เสียง เอา
เพื่อปกป้องสิทธิสตรีจาก สามี โอเค ปกป้อง
ปกป้องสิทธิสตรี ของผู้ที่ถูกล่วงละเมิดโดยพรรคพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดีกว่าจบตรงนี้
วันนี้ปกป้องสิทธิสตรีของคนที่ถูกล่วงละเมิดโดยพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดีกว่า ดิฉันขอใช้

คดีของคดีของคนที่ ถูกล่วงละเมิด โดยพรรค ประชาธิปัตย์ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราพักก่อนเราพักก่อนใจเย็นพักก่อน
วันนี้ คุณไปทำหน้าที่ คุณไปปกป้อง คุณไปปกป้อง คนที่ถูกล่วงละเมิดโดยพรรคประชาธิปัตย์ เดี๋ยวก่อน อ้าว
แล้วคุณจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ การยุติธรรม
ไม่มีใครไปปกป้องเขาเลยครับ ผม ปกป้อง คนที่ถูกทำร้ายครับ ดิฉัน ดิฉันขอใช้สิทธิสตรีพักแป๊บหนึ่งตรงเนี้ย ตรงนั้นจะกลับบ้านแล้ว พักตรงนี้แป๊บ ยังไง
นึง ใจเย็นทั้ง คู่นะคะ รอแป๊บนะฮะรอแป๊บรอแป๊บ

พูดคนละที ให้เวลาจำกัดแล้วก็ เดี๋ยวปล่อยคนอื่นพูดดีกว่านะครับแล้วก็เอาทีละอ้าวเอานะ ผมผมแต่ว่าผมขออะตรงตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเยอะแล้ว
เรื่อง เพราะว่าผมถูกพาดพิงหลายหลายเรื่องผมต้องเคลียร์ให้จบก่อนอ่า
ถ้างั้นเอา ทีละเรื่องนะงั้น งั้นผม ขอเริ่มอะ ผมขอใช้ สิทธิ์ ผมขอใช้สิทธิ์พิธีกรนี่แหละเอา เอาแล้วเฉพาะนั่งที่ก่อนอะ เอา อะโอเคอะ เชิญอะเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญไปแล้วนะ
เรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนนะใจเย็น